เศรษฐีป้ายแดงวันนี้ค่ะใบตองพามาหาร้านลับๆกับเมนูหนึ่งเดียว
ไก่ต้มน้ำปลาเด็ดขนาดที่ว่าขายวันหนึ่งเนี่ยหกสิบตัว
และเขาขายกันแค่ชั่วโมงเดียวหมดเกลี้ยง
ใครจะทานต้องรอต่อไปอีกสามชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม

ตามไปหาสูตรเด็ดเคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงกันเลยจ้า
รสระยองไก่ต้มน้ำปลามาแล้วจ้า
ร้านลับริมทางที่คนแน่นคนรุม
เพราะต้องมารอไก่ต้มน้ำปลาขายดีจนต้มไม่ทันแบบนี้เลยล่ะครับ
อ๋อเปิดครับแต่ไก่สุกช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
โอ้โห ต้องยอมรับเลยว่าขายดิบขายดีจนลูกค้านั่งรอเลยทีเดียว
รสระยองไก่ต้มน้ำปลาที่นี่เนี่ยเขามีสูตรลับการต้มไก่มาจากจังหวัดระยอง
เพราะใช้วัตถุดิบหลักก็คือหัวเชื้อน้ำปลาแท้จากระยอง
ใช้ระยะเวลาในการต้มนานกว่าสามชั่วโมง
โดยที่ร้านจะต้มไก่ครั้งละหนึ่งหม้อจำนวนยี่สิบตัว
ในแต่ละวันเนี่ยครับก็จะต้มประมาณ สามถึงสี่ รอบ
เรียกว่าขายดีขนาดนี้เอาเป็นว่าตามน้องใบตอง
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โหกำลังสับอยู่เลย สวัสดี ครับ
คืออยากเห็นว่าไก่ต้มน้ำปลาหน้าตาเป็นยังไง
แบบนี้นะครับ ใช่ครับ ขอดูหน่อย มันต่างจากไก่ต้มธรรมดา

ตรงที่เนื้อครับ ใช่ครับ อ๋อรสสัมผัส เนื้อของไก่
แล้วทำไมมันถึงเป็นสีเหลืองแบบนี้คะพี่ตอส
ให้มันดูน่ากินเราทำพิเศษ
เขาบอกว่าวันหนึ่งเคยขายได้หกสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนี่จริงไหม จริง
จริงเหรอ ค่ะ จริงครับกล่องหกสิบบาทครับ จานหนึ่งก็หกสิบเหมือนกันครับ
แล้ววันหนึ่งนอกจากไก่หกสิบตัวแล้วเนี่ยใช้ข้าวอย่างนี้กี่หม้อคะพี่ตอส

เด็ดจริงเป็นร้านลับย่านลาดพร้าวจริงนะคะ
ขายดีขนาดนี้แอบกระซิบหน่อยเอาสูตรมาจากไหนพี่ต้อ

เป็นสูตรไก่ต้มน้ำปลาจากระยองของแท้เลย
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตเปิดสูตรบุกหลังครัวดูวิธีการทำหน่อยนะคะ
ได้ครับ โอเคไปค่ะ
ได้เวลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัว
เคล็ดลับการทำเมนูเด็ดไก่ต้มน้ำปลา
โดยปกติแล้วเนี่ยครับทางร้านจะใช้แม่พันธุ์ไก่ไข่
มาล้างทำความสะอาดเริ่มจากขูดขนออกล้างให้สะอาด
จากนั้นเอากระเพาะเครื่องในตับไตไส้ออกให้หมด
และที่สำคัญความอร่อยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ
ได้เวลาเผยสูตรลับเมนูเด็ดไก่ต้มน้ำปลากันแล้วล่ะครับ

น้ำปลาก่อนครับน้ำปลาจากระยอง
น้ำปลาจากระยองแตกต่างจากน้ำปลาที่เราซื้ออื่นทั่วไปไหม?
แตกต่างครับเพราะน้ำปลาอันนี้จะหอมหวานอร่อย

อะมันไปเลยนะหมดเลยนะ ครับ

ไปเลย

หม้อแรกพี่ตอสเริ่มต้มตั้งแต่ตีอะไรเนี่ยถ้างั้นอะ

โอเคแล้วหลังจากนั้นทำยังไงพอใส่ไก่
ทิ้งไว้สามชั่วโมงครับ ปิดฝาเลยค่ะแล้วก็ต้มทิ้งไว้อีกสามชั่วโมง
ดูสิว่าไก่ต้มน้ำปลาคือปกติเคยกินแบบเปล่านะ
แต่ไม่รู้ว่าไอ้พวกเมนูข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาหรือว่าพวงไข่ซุปเปอร์
มันจะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวไปชิมกันค่ะไป
ได้เวลาที่น้องใบตองจะลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเมนูเด็ดไก่ต้มน้ำปลา
แต่วันนี้พี่ตอสก็ขอเปิดอีกหนึ่งเคล็ดลับความอร่อยของเมนู

โดยปกติแล้วเนี่ยทางร้านก็จะใช้น้ำซุปที่เป็นน้ำสต๊อกที่เหลือจากการต้มไก่ต้มน้ำปลามาต้มพวงไข่ให้สุก
จากนั้นนำน้ำซุปมาต้มปรุงรสทีละหม้อเริ่มจากใส่พริกขี้หนูสวนปรุงรสด้วยน้ำมะนาวสดน้ำตาลทรายน้ำปลาใส่เห็ดฟางมะเขือเทศใบมะกรูดและผักชีฝรั่ง
รอจนเดือดจากนั้นก็เทใส่ถ้วยร้อนพร้อมเสิร์ฟให้น้องใบตองชิมได้แล้วล่ะครับ

แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบความแซ่บขึ้นมานิดนึงพี่ตอสบอกว่า ลองน้ำจิ้ม
ครับลูกค้าบางคนเรียกน้ำจิ้มเทวดา
อ่า อืม

แต่พอแบบใส่น้ำจิ้มอะมันเพิ่มความเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
ให้รสมันชัดเข้าไปอีกอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองข้าวมันแล้วก็ข้าวไม่มัน

ใช่ครับ
สวยกับไก่ แต่อร่อย

แต่ข้าวก็คืออร่อยอะ
คิดว่าหลายๆคนเข้าใจการกินไก่ต้มน้ำปลากับข้าวสวย
แต่ที่อยากจะลองว่ามันต่างยังไงคือ

บางคนบอกว่าไม่อยากกินข้าวมันเลย
หนูกลัวข้าวมันแต่ว่ากลัวกลัวกลัวกินไม่อิ่มกลัวกินไม่อิ่ม
ข้าวมันจะไม่ได้มันเลี่ยนจนเกินไปนะ
พอมันกินกับไก่ต้มน้ำปลา มันเข้ากันอะ มันเพลินอะ

เพราะว่าน้ำจิ้มเทวดาเนี่ยตัดเลี่ยนได้เลยใช่
ได้เวลาของพวงไข่แล้ว
มันมีความมันเหมือนไข่แดงเป็นที่เป็นไข่ต้มอะนุ่ม

เปรี้ยวเค็มเผ็ดสะใจ

เลิศร้านลับต้องมาลอง

ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของพี่ตอส

อดีตเนี่ยเคยตกเป็นธาตุของการพนัน

จุดเริ่มต้นเราก็มีความเกี่ยวพันกับไก่มาอย่างต่อเนื่อง แรกเริ่มเดิม ใช่ครับ

แต่ว่าถ้าเห็นตีไก่คือชอบ ชอบ
เคยแบบเล่นหนักหนักมากคือขนาดไหน

ครั้งเดียว เสียหลายหมื่น ใช่ครับ ครับ
ต้องทำยังไงถ้าเกิดเราไม่มีเงินแล้วเราก็เล่นต่ออย่างเงี้ยเหรอ

กู้นี่คือกู้ กู้นอกระบบ
ทีแรกก็กู้หมื่นหนึ่งทีละหมื่นสองหมื่น
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นจนหนี้เยอะที่สุดคือ
สี่หมื่นได้ แล้วเราเราใช้คืนไหมตอนนั้น
ได้แต่ใช้ดอกเข้าไปจ่ายเป็นรายวันครับ

รายวันสองร้อย ใช่ครับ สองร้อยสองร้อยสองร้อย
ตอนนั้นมีครอบครัวไหมคะ มีมีแฟนครับ
ถ้าช่วงไม่มีก็ทะเลาะกันหนักแล้วก็เลิกลากัน

แยกเลยอยู่ด้วยกันไม่ได้ละมีแต่ล่มจมเลย

ทีแรกเลยก็คุยกับน้อง

ก็แฟนน้องมันเป็นหมัน

เพราะตัวเราเองทั้งเราทั้งภรรยาก็คืองอบแงมอะ

เมื่อก่อนแฟนก็ ถ้าเสียในแบบพนันออนไลน์ก็ ก็ทีโดนทีเป็นหมื่นนะ ค่ะ อ่า
ใช้ชีวิตกันยังไงในช่วงนั้น

หนักมากปัญหาชีวิตเลย

ทะเลาะกันหนักแล้วก็เลิกลากัน

ช่วยน้องขายไก่เชือดไก่ครับ อ๋อ
เป็นคนเชื่อดไก่และให้น้องไปขายที่ตลาดนี้เหรอ?

บางทีก็ไปช่วยป้าเก็บฟืนตัดไม้

ไม่พอครับคือทำมาก็ให้เขาหมด
เครียดเนี่ยเครียดมากมืดแปดด้านเลย
ด้วยความเครียดและรับสภาพของตัวเองไม่ได้
ทำให้ในที่สุดพี่ตอสคิดสั้น
ถึงขั้นอยากจบชีวิตเพื่อจบปัญหาของตัวเอง
บางทีก็อยากเดินให้รถชนอะไรประมาณนี้

ลอยแบบรถชนไปเลยดีไหมอะไรอย่างนี้หรอ?

แต่มีอยู่หนึ่งคนที่เราอยากโทรหาอยากคุยด้วยก็คือ

โทรหาเขาบอกว่าอยากมีงานทำเป็น

คืออยากให้ไปจากระยองตรงนี้ก่อน
พี่ชายก็ถ้าคิดจะทำจริงอะไรจริงก็ให้เก็บเสื้อผ้าขึ้นมาเดี๋ยวนั้นเลย

เดี๋ยวเราเชิญพี่ชายของพี่ตอสมาด้วยแล้วกันเนาะ

มาถึงพี่ต๊อดพูดอะไรกับพี่ต้อมก่อนไหมคะ?
เวลาที่เขาเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้
เขาจะทักมาหาเราอยู่บ่อยๆอ่า
ขอยืมเงินทีสามร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าให้เขาอย่างนี้ไม่น่าจะโอเคแล้ว
จนวันหนึ่งเนี่ยที่เขาโทรมาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องเงินละ
แต่เขา ติดต่อเรามาว่าเขาอยากได้งานสุดแล้วจริงๆใช่ไหม

แต่เราเนี่ยคิดอยู่ในใจตั้งนานแล้วว่า

คือพี่ต้อมมีความคิดในหัวว่า
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาพร้อมเราอยากให้เขาทำตรงนี้

คือตัวผมเองเนี่ยอยากเปิดร้านข้าวมันไก่มานานแล้ว

เขาก็มีฝีมือที่จะรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการเลาะไก่ทำไก่นั่นเนี่ย
รู้ทุกสัดส่วนเขาคลุกคลีอยู่กับไก่มานานค่ะ

ตรงเนี้ย ถ้าเราช่วยเขาเรื่องไอเดีย ค่ะ อื

แล้วให้เขาเป็นผู้ ลงมือปฏิบัติเนี่ย อืมน่าจะ work

งั้นจุดเริ่มต้นไปหาทำเลดีกว่า
เพื่อจะขายของให้เขาเดินตามตลาดต่างๆ
จนมาเจอว่าตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ที่มีซอกเล็กอยู่

พี่ต้อมเป็นคนลงทุนให้ทั้งหมด

ตอนนั้นครั้งแรกลงทุนไปเท่าไหร่คะ?

แต่เรากะว่าจะขายได้สักประมาณ

ที่ว่าพี่ต้อมก็ไม่ได้รู้ว่า
พี่ต๊อดเนี่ยหนีหนี้มาจากระยอง ใช่
คือพอมันพอเราขายมาสักพักนึงมันเริ่มมียอดขายบ้างแล้ว นิดๆหน่อย ค่ะ
แต่เวลาที่เขาขึ้นไปนอนกับเราเนี่ย เรายังเห็นว่าทำไมเขาเครียด อ่า

อมทุกข์นอนก่ายหน้าผากดิ้นไปดิ้นมาไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ว่าเอ๊ะ มัน เกิดอะไรขึ้น มัน ยังไงค่ะ
จนวันหนึ่งอะมีทางเจ้าหนี้เขา
เขาก็บอกว่าเออ ต้อมอยู่ไหน
ตอนนี้บอกเออบอกพี่ทุกข์ใจมากเลย
น้องมันเอาเงินไปแล้วก็หนีพี่ไป
พี่ก็ดีกับมันทุกอย่างนั่นนี่ทุกอย่าง

ใช่คราวนี้เราก็เลยได้รู้ ว่า
ว่าน้องเรามีหนี้ที่หนีเข้ามานะ

ก็ต้องว่ากันพี่น้องกล่าวขานกันไป

งั้นผมขอผ่อนจ่ายเดือนละห้าพันได้ไหม

พันพอเดือนที่สองเราได้เงินเดือนได้นั่นนี่เนาะ
ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็เริ่มขายดีขึ้นเรื่อย

เราขยับขยายออกมาตรงนี้ช่วงไหนคะ
จากร้านนี้ได้ขยายออกมาข้างหน้า ค่ะ

เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ร้านเราเป็นที่รู้

มาทานแล้วก็มารีวิว สิบตัวสิบห้าตัวมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ สามสิบ สามสิบ สี่สิบก็ มาตอนนี้ทุกวันนี้หกสิบแปดสิบ อ๋อ พุ่งเป็นสามสิบ สี่สิบ จน โอ้ยต่อวันนะอะไรในใจ
บางทีเราก็บางทีก็ขึ้นมามันก็มีหลงทางมากนิดนึง
ก็อยากขอโทษอยู่เหมือนกัน
บางที ผมก็พูดไม่ค่อยเก่ง

เมื่อไหร่ที่ได้อะก็ให้นึกถึง นึกถึงแม่
แม่ทั้งสองคนนึกถึงป้านึกถึงน้า
ส่วนผมก็คือช่วยเติมเนาะ

ถ้าเขาได้ก็อย่างน้อยก็ต้องกตัญญูไว้
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่ตอสว่า
พี่ตอสยังมีโอกาสได้แบบดูแลลูกไหม
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีแต่ว่าถ้าขอบ้างเราก็ให้บ้าง
มีการติดต่อกันอยู่ใช่ไหมคะ
กลับไปหาบ้างอะไรบ้างเป็นระยะระยะ
แล้วมีอะไรอยากจะบอกถึงลูกไหมบอกผ่านวันนี้เลย
ตั้งใจทำร้านนี้เผื่อให้กับลูกเผื่อเขาจะมีอาชีพอีกอันหนึ่ง

แล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะดูแลและ support ลูกทั้งสามคนด้วย

ร้านเลยร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ

เปิดช่วงเจ็ดโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครับ

ขอบคุณพี่ต้อมและพี่ต๊อดนะคะขอบคุณค่ะ